จากท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งครับคุณแม่พนิดาเนี่ยก็ไปต่อเลยครับ
ไม่ได้พักเลยนะฮะไปที่สพเมืองนนทบุรี
อยากจะไปฟังการแถลงความคืบหน้าของคดีนี้ครับ
คุณแม่บอกว่าก็ยังทำใจไม่ได้เลยกับการสูญเสียลูกแตงโมไปนะฮะ
คุณแม่ร้องไห้ทุกวันครับและหลังจากฟังตำรวจแล้ว
ตำรวจเขาก็แถลงความคืบหน้าคดีคุณแม่บอกเห็นใจตำรวจฮะ
เห็นใจตำรวจที่ต้องทำคดีนี้เพราะเหนื่อยกับการหาพยานหลักฐาน
คุณแม่เชื่อมั่นในตำรวจที่ทำคดีนี้ทันทีที่ตำรวจสรุปคดี
คุณแม่บอกเดี๋ยวจะจัดชาปนกิจคุณแตงโมต่อไปเลยนะครับ
ในตอนหนึ่งเนี่ย คุณแม่เขาเล่าถึงงานไว้อะไรวันสุดท้าย
ว่าตอนนั้นคุณแม่โกรธอยู่สามคน แต่อาจารย์ธงชัยประดับชนานุรักษ์
มาบอกให้คุณแม่ให้อภัยเพราะคุณแม่เก็บความโกรธไว้
มันก็เป็นทุกข์นะฮะรกสมองซึ่งวันนั้นคุณแม่เล่าว่า
อาจารย์ทงชัยมีการเชิญสามคนที่คุณแม่โกรธมาหาด้วยก็คือ
หนึ่งคุณกระติก สองทนายตั้มสิทธาแล้วก็สามพี่หนุ่มกรรชัยครับ
สามคนเนี่ยก็มาแล้วก็มา ขออภัยคุณแม่ไปฟังคุณแม่เล่าตอนนั้นหน่อยครับ
ท่านก็ไปเชิญสามคนนี้มา คือพี่หนุ่ม กติก แล้วก็ท่านสิทธา ทนายสิทธา
ที่เหมือนกับติดใจที่เขาว่าคุณแม่ติดใจอยู่นิดหน่อยไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้นะคะ
ทั้งสามท่านเขาก็พร้อมที่จะ ขออภัยอยู่แล้วล่ะเขาก็พนมมือขออภัย
คุณแม่ก็คิดดูตามที่ท่านบอกนะคะว่า ถ้าเรายังโกรธเขาอยู่เยอะๆ เต็มร้อยเนี่ย
ตัวเราเองนี่แหละไม่สบายใจ นั่นมันเป็นเรื่องจริง
คุณไม่ไปคิด เห็นกระติกในจอนี้ไม่ได้เลยนะโกรธ เห็นท่านสิทธาก็ไม่ได้
เห็นพี่หนุ่มก็ยิ่งโกรธพี่หนุ่มเนี่ยตัวเสี้ยมเลย เห็นก็โกรธนะบอกตรงๆอะ
ก็โอเคมันมันเหตุผลมันก็มีเท่านี้ก็เราก็คิดว่าเออพอให้อภัยได้ก็ ก็ให้อภัยไปเลยเพราะ
พร้อมกันสามคนทั้งหมดต่อหน้าท่านธงชัย ค่ะ ก็เลยตอนนี้ไม่มีใครให้โกรธแล้วอะ
คุณแม่ยืนยันนะครับยืนยันว่าตอนนี้ไม่มีใครให้โกรธแล้วแต่เมื่อสักครู่มีบอกด้วยโอ้โหพี่หนุ่มนี่ตัวเสี่ยมเลย
โกรธพี่หนุ่มด้วยเรื่องสามสิบล้านหรือเปล่า พี่หนุ่มได้ยินประโยคนี้นี่คือร้องอุ๊ยเลยนะ
ประมาณว่าพี่หนุ่มเชิญไปออกรายการแล้วคุณหนุ่มถามเสี่ยมให้แม่ต้องพูดอะไรที่ไม่ควรจะพูด

ก็เลยโกรธแต่ตอนนี้ให้อภัยแล้วเนอะ